เดี๋ยวนี้ตำรวจกับชาวบ้านกับผู้เกี่ยวข้อง
เขาต้องซ้อมการเผชิญเหตุการมีคนคุ้มคลั่ง
ตำรวจสพแปลงยาวก็เตรียมที่จะซักซ้อมกัน
แล้วเหตุการณ์เวลาซ้อมนี่เขาทำเหมือนจริงมากนะ
รอตัวละครสำคัญคือคนคลั่งครับ

ผู้ชายเสื้อแดงนี้ใช่ใช่ไหม
นี่คือตัวแสดงที่นัดกันมาใช่ไหม
โอเคโอเคตัวแสดงครบแล้วคุณวราพร ค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนนี้
คนนี้ กำลังจะบอกว่าเหมือนมาก
ไม่ใช่นักแสดงครับคุณวรพร
เขาเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม

ไม้เนี่ยไล่ตีตำรวจครับเอาไม้ไล่ตีตำรวจฮะ
นี่แหละครับมาซ้อมให้เหมือนจริงกันซะเลยก็แล้วกัน
งานนี้คุณตำรวจทำยังไงล่ะนะฮะ
คนที่ต้องรับบทเป็นชายคลั่งเนี่ยถึงกับสายหัว
เพราะเตรียมตัวซ้อมบทมาเจอแย่งซีนครับ
แย่งซีนจากผู้ชายเสื้อสีแดงนี้
เจ้าของคลิปนะฮะระบุข้อความว่า
สงสัยอ๋อสงสารตัวปลอมฮะแฮชแท็กตำรวจไทยครับ
ลองฟังเสียงนะฮะตัวปลอมที่เตรียมตัวกันไว้หน่อย

คนนี้คนนี้ใช่ไหม ครึ่งวันแล้ว

นั่งตากแดดยืนตากแดดนั่งตั้งนาน
ตัวสักครึ่งวันแล้ว เขามาทีเดียวผมตกงานเลย

ก็ไม่รู้ว่าการซ้อมแผนจบยังไงเหมือนกันนะครับ
บางคนถามว่าทำไมซ้อมเหมือนจริงมากเลย
เพราะว่าสมบทบาทกันมากนะครับ

ซ้อมแต่นักแสดงตัวจริง

นี่แหละฮะบางคนก็เข้ามาแซวกันต่างนานา
คนก็บอกว่าพี่ตำรวจถือป้ายสู้ชีวิตมาก
ปีนี้สมควรได้สองขั้นนะครับ
โอ้โหเนี่ยค่ะก็เลยต้องใช้แผนจริงเลยนะคะ